หลังจากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่มุกดาหารนะฮะ

ที่เป็นหอยแมลงผู้นึ่งมาจากตลาดนัด

ตลาดนัดอยู่ในชุมชนตาดแคน

ซื้อมาเนี่ยเขาขายสามถุงร้อย
ค่ะ นะฮะ พอกินเข้าไปเนี่ยสามคนนะฮะพ่อแม่ลูกกินเข้าไปได้ข้ามคืนครับ
ต้องหาแม่กับลูกชายส่งโรงพยาบาลสุดท้ายลูกชายวัยสามสิบห้าปีเสียชีวิตนะครับ
เพราะว่าท้องร่วงอย่างหนักนะครับทุกผู้ชมครับแล้วเขาก็โพสต์เอาไว้เตือนภัยกัน
บอกกินหอยแมลงผู้ตายหนึ่งดูอาการสองท้องร่วงแบบรุนแรงมากที่มุกดาหารนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับทุกผู้ชมครับหลังจาก ทราบข่าวกันเนี่ยทางเจ้าหน้าที่
ก็ไปตรวจสอบแล้วนะครับพ่อค้าหอยเนี่ยนะว่าเอ๊ะหอยที่เอามาขายมันมีเชื้ออะไรหรือเปล่านะครับ
นางทันจิราใจสุขอายุหกสิบสองปีอสมชุมชนตาดแคนบอกว่า
หลังมีการเสียชีวิตจากการกินหอยแมลงผู้นึ่งจากตลาดนัด
อสมก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบร้านขายหอยดังกล่าวแล้วนะครับ
ก็ไปสอบถามเรื่องการต้มหอยว่าต้มแบบน้ำเดือด ถึงร้อยองศาไหม
ทางผู้ขายส่วนใหญ่ก็ยืนยันว่าเรื่องนี้เขาก็ไม่รู้อะ
เขาก็รู้ว่าต้มอะ หรือว่าต้มว่านึ่งอะเขาก็ไม่รู้หรอกร้อยองศาไม่ร้อยองศา
จะปลอดภัยอะไรยังไงก็เลยแนะนำให้หยุดขายไว้ก่อน
เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค
คุณหมอที่มาตรวจก็เลยบอกว่าผลออกมาแล้ว เบื้องต้นนั้นมีเชื้ออหิวาตกโรค
อยู่ที่หอยแมงผู้ค่ะคุยคนที่ขายหอยว่าให้ให้เขาเรียกว่าอะไร
ให้ต้มให้นานนาน เบื้องต้นคุณหมอก็สัมภาษณ์ถามคนขายหอยว่า
ต้มถึงอุณหภูมิร้อยองศาไหมคนขายก็บอกว่าผมไม่รู้หรอกว่ากี่องศา
คุณหมอก็เลยแนะนำว่าถ้าจะให้ปลอดภัยต้อง อุณหภูมิต้องถึงหนึ่งร้อยองศา
คือไม่ถึงร้อยองศาเนี่ยเชื้ออฮิวามันไม่ตาย
แต่บางคนกินหอยแมลงผู้หรือว่าจะหอยแคลงแล้วบอกโอ้โหต้มน้ำมันก็ไม่อร่อย
มันโหดแล้วมันก็จะเหลือตัวนิดเดียว ใช่ไหมฮะ
ท่านผู้ชมครับท่าน เราไปตรวจสอบเรื่องของคนที่เขาขายนะครับ
ได้ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ที่มาตรวจสอบนะครับ
บอกว่าหอยแมลงผู้ที่เอามาขายเนี่ยรับมาจากมหาชัยสมุทรสาคร
เอามาขายที่มุกดาหารการตรวจเนี่ย พบเชื้อเนี่ยจะโทษ
จากคนขายอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ยืนยันว่านึ่งจนสุกแล้วนะ
ไม่ได้เอาของค้างคืนมาขายอันนี้คนขายเขาบอกนะ
ผมนึ่งจนสุกเลยสำรวจได้เลยครับผมนึ่งจนสุก ผมกะไม่ได้ว่าความร้อนเท่าไหร่ผมนึ่งจนมันสุก ถูกไหมครับผมใช้แก๊สนึ่ง ถ้าเกิดไม่ได้ไม่ได้ใช้เตาถ่านนะครับถ้าเกิดเตาถ่านยังไงก็ไม่สุกของผมนะ อ่า พี่ใช้ความร้อนประมาณเท่าไหร่คะ อ่าค่ะ โอเคเนาะ
ถ้าเกิดว่ามันเหลือผมทิ้งตลอดถามเจ้าของตลาด
ส่วนฝั่งบ้านของผู้ที่เขาทานเข้าไปแล้วก็มีอาการท้องร่วงอย่างหนักนะฮะ

แม่ของผู้ตายบอกว่าลูกชายเนี่ยกินหอยแมลงผู้นึ่งเข้าไปแล้วก็ท้องร่วงอาเจียน
ถ่ายท้องตลอดเลยนะฮะช่วงคืนเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
จนตีสามตีสี่ก็ไม่หยุดต้องไปซื้อยามาให้ลูกกิน
ก็ไม่หายสุดท้ายเอาตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตครับ
โอ้ยบัดนี้เป็นลมเลยบัดแม่นะ
ลูกชายผู้กกก็เลยเอาไปโรงพยาบาลตึก
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราถามเรื่องนี้เพื่อไขข้อข้องใจนะครับ

เราถามไปยังรองศาสตราจารย์ดรจรวยสุขแสงจันทร์
ท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลคณะประมงของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
อาจารย์จรวยบอกว่าหอยแมลงผู้เนี่ย ที่เกิดเหตุเนี่ยมันอยู่ในประเภทหอยสองฝานะฮะ
แพลงต้อนเป็นอาหารโดยการกรองน้ำทะเลเข้าไป
หากว่าน้ำทะเลบริเวณนั้นนะมีปรากฏการณ์แพลงต้อนบูมหรือว่าน้ำมีลักษณะสีเขียวมีกลิ่น
หากนำหอยมากินแล้วต้มไม่เดือดถึงร้อยองศาเนี่ยนะครับแล้วเอามากินเนี่ยท้องเสียได้
ชาวประมงเนี่ยจะรู้ว่าหากเกิดปรากฏการณ์แพลงต้อนบูมเขาจะไม่เอาหอยมาขาย
ฉะนั้นการบริโภคหอยแบบไม่ท้องเสียเนี่ยก็คือเอาง่ายต้องต้มในน้ำที่เดือดจริง
ร้อยองศาขึ้นไปนะครับเราก็ไม่รู้หรอกเขาเก็บมาจากตอนไหนแบบไหนอะไรยังไง
ส่วนข้อสงสัยว่าเอ๊ะแล้วพวกหอยแครงหอยนางรมล่ะเออนี่ก็กินกันแบบกึ่งสุกกึ่งดิบดิบดิบด้วยซ้ำไปกินสดด้วย
หอยแครงนี่หลายคนบอกเลยว่าถ้าลวกมาสุกนี่ไม่กินเลยนะมันไม่อร่อย
หอยนังลมนี่ก็กินดิบด้วยซ้ำนะฮะอาจารย์บอกว่ามันมีอย่างนี้ฮะ
อย่างหอยนังรมเนี่ยมีราคาแพงมีการขัดเปลือกให้สะอาดชาวประมงก็เลือกเก็บมาขายช่วงน้ำทะเลที่ใส
ไม่เก็บช่วงแพลงต้อนบูมมันเป็นปัญหาคือช่วงแพลงต้อนบูมที่มีลักษณะน้ำมีสีเขียวมีกลิ่นนะฮะ
หอยแครงก็จะมีการทำความสะอาดที่มากกว่าด้วยซ้ำเพราะว่ามันมีกลิ่นโคลน อ่า ค่ะ
ถ้าไม่สะอาดเนี่ยมันมีกลิ่นโครนแล้วก็ลูกค้าเขากินมันก็แบบมันเหม็นอะ
แต่หอยแมลงผู้ส่วนใหญ่เนี่ยเอาจริงนะอาจารย์บอกก็แค่ล้างล้างแล้วก็เอามานึ่ง แล้วก็ขายอย่างเงี้ยมันก็จะมีปัญหา
เพราะว่าหอยชนิดนี้มันจะเกาะกันเป็นกลุ่มตามเสาปักไม่ได้อยู่ในโครน ก็เลยคิดกันว่าอ๋อสงสัยมันคงสะอาดแล้วล่ะ
มันก็อยู่เสาปักอะเสาซีเมนอะ เออมันไม่ได้อยู่ในคือรู้สึกว่าโครนมันดูน่าจะสกปรกกว่าอยู่บนเสา
แต่หอยนางรมกินสดแต่เขาแบบน้ำเลี้ยงเลี้ยงสะอาดมันมีราคาแพงอะไรแบบนี้นะครับส่วนประเด็นการตรวจพบเชื้ออหิวาตกโรคจนมีผู้เสียชีวิตนะครับ
เบื้องต้นหากมีเชื้ออหิวาตกโรคในหอยเนี่ยหากเจอน้ำที่เดือดร้อยองศาเชื้อตัวนี้จะตายนะฮะ อาจารย์บอกนะฮะ เข้าใจว่าผู้เสียชีวิตจากเชื้ออหิวาตกโรคในหอยแมลงภู่ที่ซื้อมาจากตลาดนัดเนี่ย น่าจะมาจากการติดเชื้อนะครับหลังจากที่ นึ่งแล้วอย่างเช่นเมื่อแม่ค้อืมาต้มหอยแล้วหรือว่านึ่งแล้วระหว่างขนส่งหรือขั้นตอนการบรรจุถุงเพื่อเอามาขายเนี่ยหรือขายไม่หมดอะไรพวกนี้มันมีการติดเชื้อได้ตลอด
ทางที่ดีที่สุดคือแน่นอนว่าเราไม่ควรกินของค้างคืนแต่ถ้าซื้อมาแล้วเราไม่รู้เนี่ยเอาให้ชัวร์คือ เรามาต้มก่อนเอาให้สุกก่อน ใช่ค่ะไปต้มอีกสักรอบนึง
เอามาให้สุกที่บ้านก่อนนะเพื่อความปลอดภัย ก็คือร้อยองศาดูง่ายๆน้ำเดือดอะ
ปุดๆอันนั้นน่ะมันเดือดที่ร้อยองศา อันนั้นน่ะถึงจะใส่ลงไปได้อันนี้ถึงแน่ ครับ